แต่ถ้าไปร้านนี้ผมไม่แน่ใจจริง

แต่เน้นขายหาครับ

ของเขาภาษาปากีสเขาเรียกว่าเซอร์เนจิก signature อ่าประมาณนั้นแหละ แล้วถ้าอยาก ที่จะให้พี่แกเล่นมุกฮาๆแล้วก็คุณ

เพิ่งไปแต่ ถ้าไปก็ไปวันอื่น ไปวันจันทร์ไม่ได้ขำแถมนั่งหิวอยากกิน กาแฟ อีก จ้า เออ เออ ใช่ เขาปิดวันจันทร์ ใช่ไหมค่ะหยุดไว้เดี๋ยวไปวันอังคารกันต่อเนาะพรุ่งนี้เนาะ จ้า หยุดสักวันหนึ่ง